หลังจากก่อนหน้านี้เราก็รายงานข่าวการสวดพระอภิษฐรรม
ร่างของนางสาวตะวัน
สาวชาวเมียนมาที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่สยามพารากร
คุณแม่ก็ต้องส่งลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย
เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นพิธีชาปนกิจแล้วครับ

อย่าน้ำตาหยดใส่นะ
โอ้โหคุณผู้ชมวินาทีบีบหัวใจจริง

ผู้หญิงที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่สยามพารากร
ร้องไห้ไปคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นมือคุณแม่ไหม

ญาติญาติต้องเข้าไปประคองคุณแม่คินวินเอาไว้
เมื่อกี้ที่บอกว่ามีคนตะโกนบอกว่า
อย่าให้น้ำตาหยดใส่ใส่ศพนะ

เชื่อครับเหมือนกับถ้าเราเป็นญาติสนิทเนี่ย
ถ้าน้ำตาหยดใส่ศพแล้วเนี่ยคือเขาจะไปไม่สบาย
ไป ไปห่วง แบบมีห่วง ยังมีห่วงอยู่
และนี่ต้องพาให้คุณแม่คิมวินนั่งก่อนเอายาดมให้ดมครับ
หลังจากนั้นก็มีการนำศพของนางสาวตะวัน
วนรอบเมนสามรอบครับ แล้วก็นำโลงขึ้นไปบนเมน
ในงานนิมนต์พระสงฆ์มาประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็จะมีช่วงให้ญาติเพื่อนคนรู้จัก
ขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะทำการ
เปิดฝาลงศพ คุณผู้ชมญาติพี่น้อง
ก็ร้องไห้ไม่แพ้คุณแม่ของนางสาวตะวันเลยครับ
แล้วก็มีจังหวะหนึ่งนะตอนเปิดโลงเนี่ย
สวมแว่นตาให้กับนางสาวตะวัน
นี่ครับคุณผู้ชมตอนที่พระถูกนิมนต์มาทำพิธีกัน
ญาติญาติเพื่อนเพื่อนร่วมงาน
ห้างสรรพสินค้าก็ต่างโศกเศร้าครับ

หลังเสร็จสิ้นพิธีแล้วญาติก็ได้ประคอง
คุณแม่คินวินนี่แหละขึ้นรถตู้กลับที่พัก
นักข่าวสื่อมวลชนก็เข้าใจ

คุณแม่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดครับ
แต่ทีมข่าวได้คุยกับนายจ้างของนางสาวตะวันครับ
บอกว่าขอขอบคุณหน่วยงานรัฐทุกภาคส่วนเลยที่เข้ามาช่วยเหลือ
ในส่วนของการช่วยเหลือครอบครัวนางสาวตะวันเนี่ย
ทางคุณอักษรในฐานะนายจ้างจะส่งเงินให้คุณแม่แทนนางสาวตะวันส่งไปเรื่อยๆนะ
ไม่มีกำหนดนะส่งตามแต่ที่คุณแม่จะต้องการเลยครับ
ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องครับ
ก็มาร่วมพิธีชาปนกิจด้วยเมื่อวานนี้
แล้วก็บอกว่านางสาวตะวันเนี่ยจะได้รับเงินตามพรบ.
ค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทน
รวมไปถึงค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา

โดยจะเป็นค่าชดใช้เป็นค่าชดเชยการเสียชีวิตหนึ่งแสนบาท
ค่าจัดการศพ สองหมื่นบาท
ค่าขาดไร้อุปการะให้ครอบครัว สี่หมื่น บาท
และค่าเสียหายอื่นอีก สี่หมื่น บาทครับ
แม้ว่านางสาวตะวันจะเป็นคนสัญชาติเมียนมา
แต่เมื่อเธอมาเสียชีวิตที่ประเทศไทย
ก็จะต้องได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทยครับ
ส่วนการช่วยเหลืออื่นเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการตามขั้นตอน
ตอนนี้ได้รับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะครับ
ที่ประสานหน่วยงานได้มอบเงินทั้งหมดหกล้านสองแสนบาทครับ

คุณผู้ชมเดี๋ยวตำรวจจะเร่งสืบหาข้อได้จริง
เพื่อให้เกิดความชัดเจนและต้องชี้แจงไปด้วย
ชี้แจงไปยังประเทศต้นทางของผู้
ที่ได้รับผลกระทบด้วยก็คือจีนและเมียนมา

ขณะที่งานพิธีชาปนกิจ
ก็ไม่มีครอบครัวของเด็กวัยสิบสี่ที่ก่อเหตุมาร่วมงานนะครับ
มีแค่คุณพ่อใช่ไหมที่มาในการสวดพระอภิษฐรรมศพ
ในวันก่อนหน้านั่นเองครับคุณผู้ชม